ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ

เป็นคลิปที่มีการอ้างบอกว่า
ตำรวจทำร้ายร่างกายค่ะ
เพราะว่าเขาถูกจับรถมอเตอร์ไซค

แล้วก็มีใบไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ปรากฏว่าตำรวจลากเข้าไปในป้อม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ

ที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในตอนนี้นะคะ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นค่ะ
เอามาโพสต์เอาไว้เป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่เก้าเมษายน

เขาบอกขับรถมากับเพื่อน
ยืมรถของในไว้มานะคะ

แล้วก็ขับมาเจอเป็นด่านแถววัดสน
ตำรวจเรียกตรวจแต่เขาลืมใบขับขี่ไว้ที่โรงงาน

ก็เลยต้องโทรตามในไว้เจ้าของรถ
อ่านายไว้มานายไว้ก็ไม่มีใบขับขี่เหมือนกัน
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเสียค่าปรับสามพัน

ตอนที่ตำรวจแจ้งบอกว่าต้องเสียค่าปรับเนี่ย
นายไว้ก็ไม่ยอมค่ะวิ่งเข้าไปขวางแล้วดับกุญแจรถ
ตอนนั้นก็มีอารมณ์กันขึ้นมาทั้งสองฝ่ายนะคะ

คือเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยดึงตัวในไว้เข้าไปในป้อม
แล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างในคลิปขึ้นค่ะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ไปเจอในไว้นะคะในไว้นี่เป็นนามสมมุตินะคะ
เขายืนยันว่าเขาถูกล็อกกุญแจมือแล้วหลังจากนั้นก็ถูกแทงเข่าสี่ครั้ง
ตามด้วยถูกต่อยที่ท้องโชว์รอยแผลและรอยฟกช้ำ
ตามร่างกายให้ทีมข่าวดูด้วยค่ะเนี่ยค่ะ
ข้อหาที่ถูกแจ้งก็คือไม่พกพาใบขับขี่กับไม่สวมหมวกกันน็อก

ส่วนที่ส่งเสียงดังในที่สาธารณะถูกปรับ หนึ่งร้อย บาท
นี่คือสภาพร่างกายของในไว้ที่วันนี้ให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะ

โดนล็อกคอดึงแล้วก็เอามือไขว้หลังล็อกกุญแจมือครับก็
เข้าไปโดนเข้าไปในป้อมผมก็ โดนหกคนลุม
ผมก็นอนอยู่ครับแต่โดนลุมผมก็กันอยู่
แต่ว่าเขาเอาเข่ากระแทกตรงช่วงท้องสี่ทีครับ
รุมนี่คือรุมยังไงครับต่อยหรือเตะหรืออะไรอย่างนี้มีไหม
ต่อยมีครับมีต่อยครับต่อยช่วงหน้าท้องครับ
พ่อของในวัยที่มาด้วยวันนี้นะคะก็บอกว่า
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุเป็นใครก็รับไม่ได้นะคะ
ร่องรอยตามร่างกายแบบนี้เดี๋ยวหลังจากนี้
อยากจะให้ภูมิกับได้รับทราบแล้วนำตัวลูกชายไปตรวจร่างกายนะคะ
เรื่องนี้ภูมิกับสนราชบูรณะค่ะพันตำรวจเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าวันนั้นตำรวจสนราชบุรณะ
ปฏิบัติหน้าที่เฝ้าระวังการแข่งรถตรงจุดกลับรถวัดสน
ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ก็ปรากฏว่ามีชายอายุยี่สิบปีขี่มอเตอร์ไซค์ไม่สวมหมวกกันน็อก
ก็เรียกตรวจพบว่าไม่มีใบขับขี่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วหลังจากนั้นต่อมาในไว้เนี่ยมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของรถ
ก็แสดงอาการไม่พอใจเอะอะโวยวายพยายามขัดขวาง
ยินยอมให้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปตรวจสอบ
ตำรวจจึงพยายามควบคุมสถานการณ์และจับกลุ่มตัว
ส่งพนักงานสอบสวนก็ยืนยันว่าตำรวจ
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายและไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ ยืนยันว่าตำรวจไม่ได้ทำร้ายนะฮะตรงนั้นเป็นการควบคุมตัว
ท่านก็บอกว่าถ้าผู้เสียหายนะคะยืนยันว่าถูกทำร้าย
ก็สามารถมาร้องทุกข์เอาผิดกับตำรวจ
ได้ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ